มาด้านทายาทของนักการเมืองชื่อดังกันหน่อย
ไอติมพริษค่ะเป็นอดีตหวานใจของนางเอกสาวนิชานัทธนิชา
ไอติมเนี่ยนะขอยืดอกเลยสมัครเข้าสังกัดทหารบกค่ะคุณ
เป็นเวลาหกเดือนเต็มนะคะ
ก็เลยไปถามความรู้สึกของฝ่ายหญิงหน่อย
เอ้าไปฟังกันค่ะฝ่ายหญิงรู้สึกยังไงนะ
กฎหมายอยู่แล้วล่ะค่ะ เขาได้มาปรึกษาไหมว่าเขาจะสมัครนะอะไร จริง ๆ เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับนิชาเลยก็ ก็เป็นการตัดสินใจของเขาแหละค่ะไม่นิชาไม่ได้เราไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วค่ะ จริงมันไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
โฟกัสมันแล้ว เราไปโฟกัสอย่างอื่นที่มัน ที่ที่เราให้ความสำคัญมากกว่าว่าอันนี้คือ

คือถ้าใครสังเกตในอินสตาแกรมหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าหนูอยู่กับเพื่อนทุกวัน เวลา
ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้นเลย
จริงมันกลายเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตไปแล้วตอนนี้
ตอนนี้ความรู้สึกของน้องนิช่าไปแล้วคือเขาไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วพักใหญ่แล้วนะครับเป็นการตัดสินใจความคิดใครความคิดมันนะครับต่างคนก็ต่างเคยมีความรู้สึกดีให้กันไงก็ไม่ปังรายตอนนี้ก็โฟกัสที่น้องนิช่าไปก่อนถูกต้องแต่แบบนี้ก็ต้องชื่นชมน้องไอตีมเขาเหมือนกันนะคะที่ยืดอกแบบแมนเลยสมัครเข้าร